งวดที่ผ่านมาเนี่ยคนขายลอตเตอรี่ อีกหน่อยอาจจะเป็นแค่อดีตเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าคนขายลอตเตอรี่อาจจะจบที่รุ่นพวกเราแล้วหรือเปล่า
เหมือนครั้งหนึ่งที่เราคิดไม่ออกบอกไม่ถูกว่าร้านหนังสืออะ
ที่อยู่ตามข้างทางมันจะจบลงเมื่อไหร่วันหนึ่งมันยังค่อยจบลงไปได้เลย
ถูกป่ะใช่ร้านขายหนังสือทั่วไปเขาบอกวันนี้สลากดิจิทัลเนี่ย
งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยจะขายผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยแปดสิบบาทแน่นอนละ ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเวลาคนใช้แอปเป่าตังค์มีเกินครึ่งประเทศแล้วนะ
เพราะว่าตอนนั้นช่วงที่มีโครงการคนละครึ่งเอยอะไรเอ่ยมันก็ต้องผ่านอันนี้หมด
เกินครึ่งฉันเชื่อว่ามีมากกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์แอปเป๋าตังค์อะ
เพราะตอนนั้นทุกคนโอนเงินเข้าแอปเป่าตังค์หมดเลย
เงินที่รัฐบาลแจกทั้งหลายก็คือโอนเข้าแอปเป่าตังค์หมดเลย
ถ้าเลขไม่เด็ดจริงมาเดินขายก็ไม่มีทางได้
วันนี้นะครับผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดเผยว่า
การซื้อสลากดิจิทัลงวดที่หนึ่งกรกฎาคม
สามารถเข้าซื้อผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค์ได้แล้วนะฮะที่
จริงแล้วได้ตั้งแต่สิบเจ็ดมิถุนายนแล้วด้วยซ้ำไป
โดยจะมีการนำจำนวนสลากดิจิทัลเท่าเดิมคือ ห้าล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ใบ

จะพิจารณาในการประชุมคณะกรรมการสลากในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน

เผยว่าการนำสลากดิจิทัลงวดแรกเนี่ย
พบว่าภาพรวมเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีเลยแหละเป็นไปได้ด้วยดี

ซึ่งถ้าคุณถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนห้ารางวัลในทุกงวดเนี่ย
โดยผู้ถูกรางวัลจะต้องไปขึ้นรางวัลที่สำนักงานเท่านั้น
เท่ากับปลอดภัยกว่าไปซื้ออีกถูกต้องไหมล่ะ ค่ะ
แต่เลขอะตอนนี้ถึงคนมันหมดเร็วไงแม่ หมดเร็วก็จริงแต่
อาชีพของบางหลายหลายคนมันกำลังจะหายไปนะอืม
บางคนที่เขาแบบว่าเดือนนึงอะ
อาจจะเห็นว่ามันออกสลากกินแบ่งสองวัน

ไม่หรอกคือคือจริงอะ คนขายสลากอะ
ยังจะขายได้อยู่นะแต่คือต้นทุนของสลากอะ
มันต้องไปถึงมือเขาที่เรียก ว่าเขาขาย แปดสิบบาทได้จริงๆ ถูกถูก ใช่
คือตราบใดถ้าเกิดว่าสลากเนี่ยไปถึงมือของผู้ขายเนี่ย
ในราคาแบบแปดสิบบาทไปแล้วอย่างนี้

วันนี้ถ้าสมมุติระบบออนไลน์ทำไมคุณยังตัดพ่อค้าคนกลางได้เลย
พ่อค้าแม่ค้าตาดำทำไมคุณไปตัดระบบพ่อค้าคนกลางให้เขาไม่ได้อะ
นี่ไงในที่สุดพ่อค้าแม่ค้าไปรับมาเก้าสิบบาทเขาจะมาขาย
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำยังไงถ้าเกิดว่าต้องการให้คนเหล่านี้เขามีอาชีพอยู่

เพราะบางคนไอ้คนที่ได้โคต้าเยอะมันรวยอยู่แล้ว
นึกออกป่ะคือมันมันเป็นอาชีพหลักของเขานะ
ที่เขาจะต้องเอาเงินสดไปลงทุนก่อนด้วย
เขาไปลงทุนเนี่ยจุดเสี่ยงที่หนึ่งปุ๊บมันเหลือเท่าไหร่ก่อน

มันจะเหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ถ้าถูกก็ถือว่าคุณดวงดีไป
ก็เชียร์ไปด้วยคุณแม่ก็ฟังด้วยแต่หนูเข้าใจคือตอนนี้
แต่บางทีคุณแม่ป้าขอสองใบค่ะสองร้อยสี่สิบ
อย่างเงี้ยแม่ มันก็ไปซื้อแล้ววันนี้ พอสองร้อยสี่สิบ
อย่างนี้เราอู้สองร้อยสี่สิบเอาไปซื้ออะอย่างน้อยข้าว
มื้อเที่ยงเราก็ได้แล้วนะสี่สิบบาทห้าสิบบาท แต่เขารับมา
เก้าสิบกว่าบาท เราก็เข้าใจเขาไงแต่ถามว่าเราเอา
แต่คนปลายทางเขาจะรู้ได้ไงว่าอุ๊ยป้ารับมาเก้าสิบกว่าบาทแล้ว
เขาก็ต้องเข้าใจว่าเพราะรัฐบาลออกว่าห้ามขายเกินแปดสิบ
แต่วันนี้เอาจริงมันจะมีเรารู้หรอกเราหยุดออนไลน์ไม่ได้หรอก
เรายังหยุดเล่นเฟซบุ๊คไม่ได้เรายังหยุดเล่นอินสตาแกรมไม่ได้
เรายังหยุดเล่นไลน์ไม่ได้เลยวันหนึ่งมันจะต้องเข้ามา
แต่คนที่เขาทำมาหากินมาตั้งแต่ต้นเขาจะทำยังไงต่อไป
ก็คือต้องไม่ทอดทิ้งเขาอะเนาะ เราจะต้องไม่ทอดทิ้งเขา
เพราะเราจุดเริ่มต้นไอ้สลากกินแบ่งรัฐบาลมันเพื่ออะไรเพื่อทหารผ่านศึกเพื่อคนพิการ

เราจะให้คนพิการจะให้ทหารผ่านศึกไว้มีข้าวกินอะใช่ไหมล่ะ